หนึ่งเรื่องนะคะก็เดี๋ยวนี้อากาศร้อนคนก็อารมณ์ร้อนกันตามค่ะ
ท่าที่ปล่อยรถประจำทางแถวย่านพระประแดงนะคะ
ไปสอบถามกันดูว่ามันเกิดจากอะไรปมเหตุจากอะไรกันบ้าง
เขาบอกว่ารถเมย์จอดล้ำเส้น
ล้ำเส้นไม่พอยังมาพ่นควันไอเสียเข้าไปในร้านอาหารของเขาอีก

โอ้โหหยิบที่ตักผงมาไม่ได้กวาดพื้นนะ

ในคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามีกลุ่มที่เดินเข้ามาหาเรื่อง
แล้วก็พยายามต่อว่ารถเมษายหกท่าน้ำพระประแดงบางลำพูค่ะ
โดยบอกว่าจอดรถกินพื้นที่จนไปขวางหน้าร้านอาหาร
แถมรถเมย์ที่ไปจอดส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครดับเครื่องสักคัน
ควันรถก็พัดตลบอบอวนเข้าไปในบริเวณร้านอาหารของเขา
ลูกค้าไม่เข้าร้านเลยแล้วอาหารก็ไม่สะอาดด้วย
ทีนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังท่ารถเมษายหก
ที่อยู่ฝั่งท่าน้ำพระประแดงนะคะ
ถนนตรงท่ารถที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นถนนวันเวย์ค่ะ
มีสองช่องทางจราจร ฝั่งซ้ายจะเป็นช่องสำหรับจอดรถเมล์ยาวประมาณสักสองร้อยเมตรเนี่ยหน้าตาแบบนี้เลย
นายสังวานมงคลทองนายท่าปล่อยรถเมษายหกเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยมันเกิดขึ้นสี่โมงเย็นของวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ตอนนั้นตัวเขานั่งทำงานอยู่ตามปกติ
อยู่เจ้าของร้านอาหารข้างท่ารถเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกชายค่ะ
จอดแล้วก็มองหน้าเขาเพราะว่าไม่พอใจเรื่องแผงเหล็กที่วางกั้นไว้ตอนซ่อมรถ
จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
ฝ่ายเจ้าของร้านอาหารถือมีดกลับมาพร้อมกับเด็กในร้านเลยนะ
รวมแล้วนับไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าคนค่ะ
ทำท่าจะใช้มีดแทงนายสังวานด้วย
คนขับรถเมย์ที่จอดอยู่เห็นเหตุการณ์ถึงได้วิ่งกรวนเข้ามาช่วยห้าม
ก่อนที่ทั้งคู่จะแยกกันแล้วก็ไปแจ้งความที่สพพระประแดง
แผงเหล็กอยู่ตรงนี้ครับแล้วเขาแล้วเขาเอาไปกั้นไว้ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
แล้วเวลาซ่อมรถเสร็จแล้วเขาไม่ได้เอาขึ้นผมก็ไม่ทราบมาผมก็ดู
พอผมมาแล้วก็เกิดปัญหาเขาวิ่งเขาขี่มอไซค์ไปตรงข้างหน้าป้อม
เขาบอกเฮ้ยแผงเหล็กทำไมไปกั้นอย่างนี้ล่ะ

แต่นี่เขาก็วิ่งมาเลยวิ่งไปเอามีดวิ่งมาหาผมที่ป้อม
ผมก็นั่งอยู่ในป้อมเพราะผมก็ไม้ทับกระดาษอยู่อันหนึ่ง
ผมก็ถือไม้ไม้ไว้ป้องกันตัวเขาก็มากันทั้งครอบครัวเลย
ทีนี้ลองไปถามฝั่งเจ้าของร้านขายอาหารซิมันเกิดอะไรขึ้นถึงบุกกันไปทำร้ายเขา
เขาบอกว่าปกติรถเมย์สายหกจะรู้อยู่แล้วว่าจุดที่จอดรถเมย์ได้
คือช่วงสะพานทางเดินขึ้นสำหรับผู้พิการ แต่ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
รถเมย์เนี่ยจอดล้ำออกมาที่เขตของเขาแถมยังมีแผงเหล็กมาวางกั้นพื้นที่เอาไว้อีก
เขาก็เลยเดินไปถามกับนายท่าก็คือนายสังวานนี่แหละแล้วก็เกิดเป็นเรื่องตามคลิปที่เราเห็นเมื่อตอนต้น
เขายืนยันเลยนะว่าเขาไม่ได้เป็นอันทภาณหรือเป็นขาใหญ่แต่อย่างใดนะ
เขาแค่เป็นคนขายอาหารที่อยู่ตรงนี้มานาน ยี่สิบเก้า ปีแล้ว แล้วเขาเดือดร้อน
ซึ่งทางออกในเรื่องนี้ค่ะพนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงบอกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการทะเลาะวิวาทกันระหว่างตัวบุคคล เดี๋ยวจะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากไกล่เกลี่ยกัน
ทั้งคู่ก็เซ็นยินยอมจบเรื่องไม่มีใครติดใจต่อเหตุการณ์นี้
ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นถือเป็นความผิดของทั้งคู่ เพราะว่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาค่ะ